มาดูประเด็นลอตเตอรี่หวยสามสิบล้านกันหน่อยนะคะ
ประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบรางวัลที่หนึ่ง
ก็ตอนนี้มีการแย่งกรรมสิทธิ์กันอย่างที่เราเล่าไปก่อนหน้านี้
แล้วก็นำเสนอข่าวกันทุกวีทุกวัน
ที่สุดแล้วก็พบตรสั่งย้ายสั่งนะคะบอกว่าให้โอนคดีนี้
แล้วก็ล่าสุดเมื่อวานนี้กองปราบก็ทำหน้าที่ค่ะ
ลงพื้นที่ไปที่กาญจนบุรีนะคะไปหาหลักฐานแล้วก็พยานต่างเพิ่มเติม
โดยพลตำรวจตรีมัยตรีฉิมฉายผู้บังคับการกองปราบ
บอกว่าจากการลงพื้นที่ของตำรวจกองปราบ
จังหวัดกาญจนบุรีเมื่อวานนี้ต้องบอกเลยเป็นเรื่องน่ายินดี
เพราะว่าคดีมีความคืบหน้าไปเยอะ
มีการพบพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ที่สามารถตรวจสอบได้เพิ่มเติมอีกจำนวนหนึ่ง
ที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีจำนวนมาก

รวมทั้งมีการสอบปากคำพยานสองคนของครูปรีชา
แต่จะเป็นข้อมูลที่นายปรีชาได้ประโยชน์
หรือว่าเสียประโยชน์ตอนนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่เปิดเผยค่ะ
ส่วนการสอบปากคำพยานบุคคลกว่าสี่สิบปาก
ชุดสืบสวนกองบัญชาการตำรวจภูทรภาค๗

ตอนนี้พนักงานสอบสวนกองปราบราม
ก็ยังไม่สามารถเรียกพยานบุคคลดังกล่าวมาสอบปากคำได้ครับ
เนื่องจากว่ายังไม่มีการโอนสำนวนมาจากกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด
เนื่องจากว่าขั้นตอนการลงนามในหนังสือคำสั่ง
ย้ายคดีนั้นยังมาไม่ถึงที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

ก็จะนำข้อมูลในสำนวนการสอบสวนมาตรวจสอบ
คำให้การของพยานทั้งสี่สิบปากก่อน
พร้อมกันนี้ได้ปฏิเสธกระแสข่าวลือที่ว่า
ตำรวจกองปราบรามคุมตัวนางรัตนาพรแม่ค้าขายลอตเตอรี่

และร้อยตำรวจโทจรูลไปสอบอย่างละเอียด
ยืนยันบอกว่าตำรวจกองปราบไม่มีรูปแบบการทำงานลักษณะแบบนั้น
ทุกขั้นตอนสามารถเปิดเผยและตรวจสอบย้อนหลังได้ครับ
ตอนนี้แต่ละฝ่ายก็พยายามที่จะงัดหลักฐานเด็ดออกมา
ส่วนเรื่องนี้ทนายตั้มก็คือนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
ซึ่งเป็นทีมทนายของร้อยตำรวจโทจรูล
โพสต์ข้อความลงในเพจส่วนตัวมีใจความประมาณว่า
ต้องการให้ตำรวจกองปราบสอบสวนครูปรีชาใน เก้า ประเด็นด้วยกัน

ว่าการให้สัมภาษณ์ของครูปรีชาตามรายการต่างเนี่ย
แต่ละครั้งเนี่ยนะคะคุณผู้ชมไม่ตรงกัน
ขาดความน่าเชื่อถือแล้วก็ท้าครูปีชาเลยนะคะ
บอกว่าท่านเลือกมาสักรายการหนึ่งเอามาเลย
รายการไหนที่ท่านคิดว่าท่านให้สัมภาษณ์แล้วมันเป็นจริง
เอามาดูซิมาชนกันหน่อยสำหรับข้อมูลนะคะ
สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นพันธุ์ตำรวจเอกชาคริสสวัสดี
รองผู้บังคับการกองปราบซึ่งเป็นหนึ่งในชุดพนักงานสอบสวน
บอกว่าประเด็นคำถามทั้งเก้าประเด็นพนักงานกองปราบต้องดำเนินการอยู่แล้วแหละ
ซึ่งเป็นหลักในเบื้องต้นของพนักงานสอบสวน
จาก เก้า ประเด็นนี้ที่ทนายตั้มหรือว่าทนายสิทธาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก แล้ว
ก็ยังมีประเด็นคำถามอีกจำนวนมากที่ต้องสอบสวนครูปรีชาแล้วก็พยานบุคคล
ซึ่งถือว่าเป็นหน้าที่ของตำรวจที่ต้องสอบสวนคำให้การของทุกคนอย่างละเอียด
ยืนยันว่าเรื่องนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ